แต่ว่าถ้าพูดถึงของกินของอร่อยแบบราคาประหยัดตลอดข่าวเราก็มีนำเสนอด้วยเหมือนกัน
ใครเหลือตังค์ไม่ถึงร้อยดิฉันบอกเลยตรงนี้ว่า

คุณจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่แต่คุณต้องดู
ไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อย
ไม่ครบ ไม่ครบไม่ครบ ถ้าครบแล้วเดี๋ยวเดือดร้อนใช่ไหม

ช่วงเทศกาลเราจะจ่ายเยอะจ่ายนู่นนี่ค่ากินค่าเที่ยวใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดเหลือตังค์มาเยอะนี่ไปทานร้านนี้นะคุณผู้ชมบุฟเฟ่
ข้าวราดแกงบุฟเฟ่ค่ะ
ก็เลยก็แชร์กันเยอะๆว่ากับข้าวแบบราคาถูก
ขับรถจากโคราชนะครับมาลองกินที่นี่เลยครับผม
ก็แชร์มาว่าข้าวแกงอิ่มอร่อยกินไม่อั้น สี่สิบเก้า บาท

คนแชร์กันเยอะค่ะพี่สี่สิบ
บาทเนอะเราก็อยากมาลองทานดูค่ะ

เป็นเจ้าของร้านอีปุ๋ยโคตรแกงข้าวราดแกงบุฟเฟ่นะคะ
คะ ข้าวแกงจานหนึ่งอะเราใส่ได้แค่สองอย่าง
แต่ถ้าเราเพิ่มอย่างที่สามอย่างที่สี่

เราก็เลยว่าเราอยากกินหลายอย่างในจานเดียว
แล้วก็เลยเอาเป็นบุฟเฟ่ต์ละกันในราคา สี่สิบเก้า บาทมันมันง่ายดีอะค่ะ สี่สิบเก้า
บาทก็จะได้กับข้าวทุกอย่างที่มีอยู่ในร้าน
เมนูทุกอย่างเลยคือคุณจะกินอะไรก็ได้ได้ทุกอย่าง
และรวมถึงขนมหวานที่เตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ
กฎร้านหลักเลยคืออย่างแรกเลยคือต้องทานให้หมด
คือจะตักเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ทานหมดอะ
ตอนนี้เมนูวันหนึ่งยืนพื้นอยู่ที่ ยี่สิบ เมนูค่ะ ต่อวันนะคะ
บางวันก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วแต่ค่ะ
เมนูที่ขายดีที่สุดในร้านก็จะเป็นพะแนงหมูนะคะ
ผัดกะเพรา ผัดหอยลาย

อย่างที่ต้องมีทุกวันค่ะ

รสชาติของที่ร้านค่อนข้างจะจัดจ้านและเข้มข้นค่ะ
แล้วก็ที่ร้านจะสดและสะอาดค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นหรือว่าจะแย่ลง
ราคาก็ยังคง สี่สิบเก้า บาทเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนไม่ขึ้นแน่นอนค่ะ
วันหนึ่งที่ลองนับเล่นๆดูค่ะ
ก็เป็นร้อยหัวแล้วค่ะต่อวันนะคะที่เข้าร้าน
อาหารเยอะค่ะ สี่สิบเก้า บาทราคาคุ้มมากค่ะ

คุ้มมากๆครับ ใครที่อยากเดินทางมาที่ร้านนะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนสวนผักนะคะ
เลยปากซอยสวนผัก สี่สิบสาม มานิดเดียวค่ะ
ร้านจะอยู่ซ้ายมือริมถนนใหญ่เลยค่ะ
สุดท้ายนะคะปุ๋ยอยากจะเชิญชวนให้พี่ๆหลายๆท่านนะคะ
ลองมาทานดูรับรองว่าพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
โอ้โห คุ้มมาก เป็นร้านข้าวแกงที่ไม่โดนแกง ไม่โดนแกง
ไม่โดนแกล้งก็คือไม่ได้โดนแกล้งโดนหลอกนะ
เป็นเรื่องจริงที่หลายคนไปทานแล้วชอบอกชอบใจ
เขาก็แชร์ในโลกโซเชียลสมคำร่ำลือ
สมกันที่แชร์กันบอกปากต่อปากว่าสี่สิบเก้าบาทคุณได้กินอิ่มแน่นอน
จะเดินตักกี่รอบก็ตามอัธยาศัย
ขออย่างเดียวคือทานให้หมดตามกติกาของการกินบุฟเฟ่นั่นแหละ